มาดูเหตุสลดนะคะที่เป็นการสะท้อนถึงปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นในเวลานี้
มีแม่พาลูกสาววัยเพียง แปด ปีและ ห้า ปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสมุทรประการค่ะ
หลังจากที่ถูกลูกของพี่สาวสามีอายุเพียงแค่สิบสองปี
ข่มขืนมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
หญิงสาวอายุ สามสิบแปด ปีนำลูกสาววัย แปด ปีและ ห้า ปี
หลังลูกสาวทั้งสองคนถูกเด็กชายอายุ สิบสอง ปี

แม่ของเด็กบอกว่าย้ายเข้าไปอยู่บ้านสามีเมื่อปี สองพันห้าร้อย

เพราะว่ายังไม่พร้อมเรื่องหาที่พักใหม่
กระทั่งวันที่ สิบแปด พฤษภาคมปีที่แล้ว

เพื่อเตรียมจะไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่ทำเรื่องซื้อเอาไว้
และเริ่มสังเกตเห็นว่าลูกไม่ร่าเริงเหมือนเมื่อก่อน

ลูกทั้งสองเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่อาศัยอยู่ที่บ้านอดีตสามี
ถูกเด็กชายซึ่งเป็นลูกพี่สาวสามีล่อลวงไปเล่นในห้องนอน
หนังที่มีเนื้อหาอาณาจารย์ให้ดูพร้อมกับบอกให้ลองทำตาม
โดยกระทำลักษณะดังกล่าวมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีรวมกว่า สิบ ครั้ง
หลังทราบเรื่องจึงโทรไปปรึกษาอดีตสามีและแนะนำให้มาแจ้งความ
แต่หลังแม่สามีทราบเรื่องก็โทรมาต่อว่าและข่มขู่
อย่างไรก็ตามก็รู้สึกสงสารลูกค่ะ
ตัดสินใจเดินทางมาแจ้งความไว้เพื่อดำเนินคดีกับเด็กชายที่ก่อเหตุ
เบื้องต้นตำรวจส่งตัวเด็กหญิงทั้งสองคนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเพื่อนำหลักฐานมาประกอบสำนวนคดี
แต่เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดยาวแพทย์ไม่ได้อยู่เวรจึงนัดให้ไปตรวจร่างกายอีกครั้งวันที่ สิบ พฤษภาคมค่ะ
ส่วนเด็กชายคนดังกล่าวเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ทางผู้ปกครองพาตัวมาให้ข้อมูล
แต่เนื่องจากพยานหลักฐานยังไม่เพียงพอ

จึงต้องสอบปากคำต่อหน้าอายการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดอีกครั้ง

ก็จะแจ้งข้อหาตามขั้นตอนต่อไป